หนุ่มเมียนมาคนหนึ่งเขาบุกเข้าไปห้องผู้หญิง เป็นสาวรุ่นน้องแล้วไปข่มขืนจะขืนใจเขาอะค่ะ สุดท้ายเจอคนบาดเจ็บเนี่ยนะคะ คือเจอคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาควักมีดออกมาแล้วก็แทงสวนเลย คือเข้ามาในห้องใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอมีดแทงสวนเลยอะไรแบบนี้ ที่เกิดเหตุอยู่ในหอพักไม่มีชื่อนะคะ บนถนนเอกชัยซอย หกสิบหก เขตบางบอนกรุงเทพ ในพื้นที่สอนอบางขุนเทียนนะคะ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีผู้หญิงเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือบอกว่าช่วย
อยู่บนชั้นสามซึ่งเธอคือนางสาวแพรวนามสมมุตินะคะวัยยี่สิบปีสัญชาติเมียนมาเหมือนกันยืนอยู่หน้าห้องด้วยความตกใจอะค่ะเพื่อขอความช่วยเหลือทีนี้จากการสอบสวนดูทราบว่ามีนายทินในซึ่งนายทินในเป็นผู้ก่อเหตุนะคะตัวนายทินในผู้ก่อเหตุเองเนี่ยค่ะพี่อุ๋ยก็นอนร้องโอดครวญเพราะว่าบาดเจ็บถูกแทงไง ใช่ ถูก นางสาวแพรว แทงนองร้องโอดครวญอยู่ในห้องห้องพักของเขาอะค่ะในสภาพที่นี่ไง โอ้ เจ็บนะ คะ เออ ค่ะ
สวมเสื้อที่หน้าท้องแล้วก็แขนซ้ายมีแผลนะคะเจ้าหน้าที่ก็อายัดตัวไว้แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลทีนี้ตัวผู้เสียหายหรือว่านางสาวแพลวเขาเล่าผ่านล่ามให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าเธอเนี่ยพักอยู่กับพี่ชายในห้องเช่าอยู่ชั้นสามนี่แหละอยู่ชั้นเดียวกันกับตัวคนก่อเหตุนี่เลยนะคะแล้วช่วงจังหวะก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอไปตลาดไปซื้อ
ผักซื้อหมูต่างๆเพื่อมาเตรียมทำกับข้าว จังหวะที่กำลังเก็บของสดเข้าตู้เย็น จู่ๆคนก่อเหตุเนี่ยก็บุกเข้ามาห้องหวังจะข่มขืน คือ้ จะมาขืนใจเธอไงคะ ช่วงนั้นโอ้โหอยู่ในครัวพอดีไงเก็บของอยู่ควักมีดทำครัวแล้วก็แทงสวนเพื่อป้องกันตัวเลยอะค่ะภายหลังเกิดเหตุนะคะปรากฏว่าโอ ค่ะ ตัว ตัวคนก่อเหตุเองเขาก็พยายามสู้นะตอนช่วงที่ผู้เสียหายพยายามควักมีดแทงสวนแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถสู้ได้เพราะว่าบาดเจ็บไปแล้วอะค่ะโชคดีนะคะเหตุ
การครั้งนี้ก็ถือว่าเธอรอดไม่ได้ รอดมาได้เพราะว่าใช้มีดทำครัวนี่แหละแทงสวนเพราะว่าจะโดนขืนใจไง ถูกต้องค่ะเบื้อง ต้นที่ตำรวจก็มีการนำตัวนางสาวแพรวไปสอบปากคำที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีต่อไปส่วนตัวในคนก่อเหตุในทินเองก็มีการแจ้งข้อหากระทำอนาจารด้วยนะคะ ฮึดสู้ไง ค่ะ ค่ะคุณผู้ชม